ไปดูอีกหนึ่งจุดที่ห้าแยกปากเกร็ด
ตอนนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีรออยู่แล้วนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศสดพร้อมกันเลยค่ะเชิญค่ะ
เราได้เห็นการรวมตัวกันของนักเรียนนักศึกษา
รวมไปถึงบุคคลทั่วไปตามถนนต่างของห้าแยกลาดพร้าวนะคะของห้าแยกปากเกร็ดนะคะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการรวมตัวกันลงมาบนพื้นผิวการจราจร
ขณะเดียวกันค่ะที่ห้าแยกปากเกร็ดในขณะนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีการปิดการจราจรเช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของการสัญจรไปมา
ที่บริเวณห้าแยกปากเกล็ดในขณะนี้นะคะ
ว่าการจราจรนั้นยังคงคล่องตัวค่ะ
รถที่จะมาทางด้านของถนนติวานนท์มุ่งหน้าไปทางประทุมธานีนะคะ
ตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนตัวกันได้แล้วก็คล่องตัวเลยทีเดียวค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อเรามาดูของถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
เดี๋ยวกล้องเราจะหันมาด้าน ซ้ายนะคะเพื่อดูถนนแจ้งวัฒนะ
เราก็จะเห็นว่าถนนแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าหลักสี่เอง
ตอนนี้การจราจรก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะคะ
มีสลับสับเปลี่ยนติดบ้างในช่วงจังหวะของไฟการจราจร
ขณะเดียวกันถนนแจ้งวัฒนะที่มุ่งหน้าไปทางราชพฤกษ์เอง
ก็ยังคงสัญจรกันได้สะดวกค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้เป็นหนึ่งจุดนะคะ
ที่มีกระแสข่าวมีข้อความแชร์กันไปในสังคมโซเชียล
ว่ากลุ่มมวลชนราษฎร หกสาม นัดหมายชุมนุมที่แยก ห้าแยกปากเกร็ดในเวลา สิบหกนาฬิกา
ตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้ว

เพราะทุกคนคือแกนนำรวมไปถึงแฮสแท็ก
กินลูกชิ้นปิ้งที่ห้าแยกปากเกร็ด
ส่งผลให้โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี
แล้วก็โรงเรียนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอีก สองถึงสาม แห่ง
มีการปิดตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา
เพื่อให้นักเรียนนั้นกลับบ้านก่อนเวลานัดหมายของกลุ่มราศดรหกสามนะคะ
ขณะเดียวกันบริเวณห้าแยกปากเกร็ดเองขณะนี้ก็ยังไม่มีการปิดการจราจรมีการมารวมตัวกันบ้างของกลุ่มมวลชนนะคะแต่ว่ายังไม่มีการลงไปในพื้นผิวของการ
ยังไม่มีการยืนยันจากแกนนำของกลุ่มราศดรหกสาม
ว่าที่ห้าแยกปากเกร็ดนั้นจะเป็นหนึ่งจุดที่มีการชุมนุมหรือไม่
มีการสอบถามไปที่แกนนำของกลุ่มราศดรหก
บอกว่ายืนยันว่ายังไม่ได้มีมติ
หรือว่ายังไม่มีความชัดเจนใดเกี่ยวกับสถานที่การชุมนุมที่เป็นจุดหลัก
ซึ่งคาดว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนราษฎรหกสามในพื้นที่ที่มีการจัดการชุมนุมค่ะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคะเรายังไม่เห็นการรวมตัวกันของกลุ่มราษฎรหกสามแต่อย่างใดค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากห้าแยกปากเกร็ดค่ะ
วิมลวรรณธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ